สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษารามาแล้ว
วันนี้พาคุณผู้ชมมาบุกสวนยางไม่ได้มากรีดยางนะคะ
มาตรวจดูโรคของยางพาราหน่อยเอ๊ะเห็นว่าใบมันสีน้ำตาลน้ำตาลแล้วเชื้อราหรือเปล่า
ช่วงนี้ฝนตกชุกด้วยนะคะภาคใต้ฝนตกชุกแต่พื้นที่ทางตอนบนของประเทศ
อากาศเย็น บางพื้นที่หนาวยอดดอยยอดภูนะคะ เขาบอกว่าดอยอินทนนท์เนี่ย เก้าสิบ องศาเซลเซียสก็มีแล้ว
แต่จะบอกว่าเพิ่มโปรโมชั่นความหนาวนะนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ
จากภาคเหนือและภาคอีสานตรงนี้แล้วนะคะภาคกลางตอนบน ดึกถึงเช้าย้ำแบบนี้นะ
ดึกถึงเช้าเป็นพื้นที่เพิ่มเติมที่จะได้สัมผัสอากาศหนาวค่ะส่วนพื้นที่อื่นๆก็ต้องรอไปก่อนนะคะ
ลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นเพราะว่าลมหนาวระลอกใหม่จากประเทศจีนค่ะพัดพาลงมาแบบนี้จริงๆเขาถึงพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศนะ
แต่มันเป็นช่วงปลายลมอะค่ะมันไม่ได้แรงพอที่จะทำให้เกิดความหนาวแต่ก็สามารถพัดเอาความชื้นให้ออกจากพื้นที่ไปนะคะ
แม้จะไม่หนาวแต่ฝนลดลงก็โอเคอยู่นะคะฝนตลอดทั้งวันค่ะโอ้ยทำไมล่ะแทบจะไม่มีเลยช่วงเช้าๆเนี่ยไม่มีเลยนะคะ
แต่จุดที่น่าสังเกตก็คือฝนก่อตัวในพื้นที่ทะเลทั้งอ่าวไทยและอันดามันตรงนี้จากนั้นช่วงบ่าย ฝนยกพลขึ้นบกพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมดเลยนะคะ
ย้ำแบบนี้ละกันทางตอนบนฝนลดลงชัดเจนแต่ว่าพื้นที่ภาคใต้ตกต่อเนื่องบ่ายจนถึงค่ำได้เลย
พอภาคใต้ฝนตกต่อเนื่องสิ่งที่จะต้องระมัดระวังตามมาคือเรื่องของคลื่นโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ลมตะวันออกยังคงพัดลงมาแบบนี้ก็ทำให้มีฝนด้วยและคลื่นสูงด้วย
ตั้งแต่ประมาณช่วงสายค่ะสิบโมงจนถึงบ่ายสองอากาศยังคงร้อนจัด
และฟ้าเปิดก็จะทำให้แดดพุ่งลงมาหาเราแบบตรงๆแบบนี้